ฉันได้ยืนหาวฟอดฟอดฟอดเลยทีเดียว อย่าพึ่งนะคะ
ใต้ตาคล้ำหาวไปด้วยอะไรไปด้วย
ง่วงนอนเพราะว่าอะไร เมื่อคืนที่ผ่านมา ทำไมคะ
แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยค่ะคุณค่ะ

ก็ไหนบอกว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ย

ราเนี่ยเหมือนจะมีปัญหาแหละ

เลิกกันจริงหรือว่างอนกันนะฮะ
เท่านั้นแหละค่ะงานเดางานมโนงานจับโยงมาเต็มค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเทคะแนนไปเลยให้คู่รักต่างซ้ายอย่างที่บอกไป

ดิวให้สัมภาษณ์สื่อในงานอีเวนต์
บอกว่าสถานะอยู่ในช่วงการประคับประคองกัน

ซึ่งแน่นอนแฟนเพจของใต้เตียงดาราเขา

งานนี้ลูกเพจก็ลงทุนพิสูจน์
ด้วยการเข้าไปเสิร์ชชื่อผู้ติดตามในอินสตราแกรม
ของทั้งดิวแล้วก็ไปส่องภัยด้วย
แถมยังมีข้อผิดสังเกตตรงที่ไอจีของสาวดิว

ก็ยังเป็นรูปคู่กับไผ่วันพ้อยนี่แหละ
ขณะที่โพสต์ในไอจีของฝ่ายชายวันวาเลนไทย
กลับเป็นภาพที่มีข้อความว่า
เลิกเล่นไอจีหนึ่งวันแบตหมดเหมือนจะขำนะ
แต่ว่าใต้ภาพเนี่ยมันเป็นแคปชั่นว่า
เรื่องมันเศร้าขอเล่าเข้ม
เป็นคำแบบคำคมรถสิบล้อประมาณนั้น
อ่านแล้วขำแต่ไม่รู้ว่าลึกในใจเขาขำอยู่หรือเปล่า
ท้ายที่สุดจะใช่คู่นี้อย่างที่เพจดัง
จะแค่งอนกันเหมือนที่ผ่านมาหรือว่าตัดสินใจ
ยุติความสัมพันธ์กันไปเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า
ก็ต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาเฉลยคำตอบด้วยตัวเองค่ะ
คู่นี้เขาก็มีข่าวลักงอนกันมาพักใหญ่นะคะคุณ
แต่ว่าฝ่ายชายเองเนี่ยครั้งก่อนก็ออกมายืนยันว่าความรักเนี่ยยังดีอยู่นะคะ

ปัจจุบันนี้เดี๋ยวต้องรอทั้งคู่นะคะ ออกมาบอกก่อนแล้วกันมาเฉลยแล้วกันว่าความสัมพันธ์เป็นยัง ไงค่ะ ค่ะ